กลาโหมมอบพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานพระมหากรุณา
เชิญพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ภายในห้องพิจารณาคดีของสารทหารทั่วประเทศ
ซึ่งประกอบด้วยสารทหารสูงสุด สารทหารกลาง สารทหารกรุงเทพ และสารมณฑลทหารรวม สามสิบเจ็ด สารทหารครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังกล่าวถึงภาพรวมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
บอกว่ารู้สึกพอใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เดินทางมากราบพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอด สามร้อยสามสิบเจ็ด วัน
แล้วก็ต่อจากนี้ไปค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานต่อไป
เพื่อดูแลความเรียบร้อยในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดเตรียมมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
โดยตลอดเส้นทางก็ได้มีการจัดเตรียมไว้แล้วค่ะ
ก็ก็ดูแล ดูแลแล้วก็มีเส้นทาง